ส่วนเรื่องนี้ค่ะคือเจ้าของบ้านนี้งงมากมากเลยค่ะ
เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าบ้านนะคะ
แล้วก็เอาข้าวของเนี่ยคว่างปลาใส่บ้านทำแบบเนี้ยมาห้าปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมนี้ค่ะ
เจอแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมห้าปีอยู่มาห้าปีเจอแบบนี้ค่ะ
ขี่มาหน้าบ้านแล้วคว่างขวดเข้าไปแล้วก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวสายไหมค่ะ
เพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยเอามาโพสต์ไว้นะคะแล้ววันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปกับ
เอกพบเหลืองประเสริฐแล้วก็ทีมงานสายใหม่ต้องรอด
รวมถึงชุดสืบสวนสนสายไหมไปที่บ้านนี้ค่ะ
อยู่ที่ซอยสายไหมสามสิบนะคะไปคุยกับผู้เสียหาย
ซึ่งบอกว่าโอ้คนในคลิปเนี่ยค่ะ

ต่อครั้ง อันนั้นครั้งเดียวค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ปลาอีกเลยก็ไม่ได้ปลาเลย

ใบกระท่อม ตอนนั้นยัง ตอนนั้นยังผิดกฎหมายอยู่
เนี่ยค่ะห้าปีนี่อยู่กับความหวาดกลัวอยู่กับคำถาม

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนี้

ทีมข่าวไปถามป้าของคนทำนะของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าเขาเนี่ยเคยมาบ่นว่าบ้านนี้ส่งคลื่นเรด้า
รบกวนสมองเขาปวดหัวก็เลยออกไปทำแบบนั้นค่ะ

ไม่รู้ว่าฝังใจอะไรกับบ้านหลังนี้ค่ะ
อย่างคลิปอะไรอะ อ๋อ เรดาร์เหรอ เออส่งมา สมองเขาอะ ส่งมา แล้วจริงแล้วจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหมอะครับป้า แล้วแมวอะแมวจริงๆเป็นแมวใคร แมวป้าเอามา
กับบ้านป้าพี่สาว เออแล้วก็ บอกแมวที่โน่นอะแมวไปโยนที่โน่นบอกเอาเอาไปคืนบ้านโน้นหาว่าบ้านโน้นส่งมา แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะ แล้วก็ไปโยน บอกแล้วเขาไม่ฟัง อืม อืม อย่างนี้เราจะทำยังไงอะเมื่อแม่เกิดปัญหากันนะครับป้า ไม่รู้เหมือนกัน แกมีประวัติเป็นผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องบกพร่องทางสมองอะไรอย่าง นี้ไหม ไม่มี ไม่มี
สายไหมบอกว่าก็เคยลงพื้นที่นะคะ

บอกจะไม่ทำจะไม่รบกวนอีกแต่ก็ทำอีกค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างบอกว่าบ้านหลังนี้มีทหารสามคน
ในบ้านติดตั้งสัญญาณรบกวนไปที่บ้านเขา
แมวเป็นสายสืบเอาคลื่นเรด้าไปรบกวนสมอง

โอ้โหคือถ้าเรื่องราวมาขนาดนี้เนี่ยนะคะ
คือตำรวจ ตำรวจเองก็แบบ

เขาบอกว่าเอาแมวมาปล่อยเพราะว่าแมวเนี่ยเป็นสายสืบอะค่ะ

ให้ตำรวจไปเอาเครื่องส่งเรด้าออก
แล้วรับปากว่าถ้าตำรวจเอาเครื่องส่งเรด้าออก

ตำรวจบอกคือไปตรวจสอบก็ไม่พบประวัตินะ

แต่ว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เคยถูกจับมีใบกระท่อม

มีอาการหลอนยาเสพติดหรือเปล่า
ถ้าหลอนก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนต่อไปนะคะ

ปีโอ้โหทนสุดจริงครับ